มาติดตามกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลกันบ้างนะคะ
หลังจากที่ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่พี่เสกโลโซ
เขาออกมาประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีลูกแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งเป็นลูกที่เกิดจากคุณแซนวิชประพาดา
นักแสดงสาววิกหมอชิดนะคะคุณผู้ชม
นี่คือโฉมหน้าน้องลียองนะคะ

ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยประกาศว่ามีลูกชายคนใหม่กับแซนวิชประพาดานักแสดงสาววิกหมอชิด
เพิ่งจะเปิดตัวคบหาดูใจกันเมื่อช่วงลอยกระทงปีที่ผ่านมา

เรียกว่าองค์ประกอบการชี้แจงข่าวพร้อมมีพร้อมหมดเลย
มีทั้งภาพทารกน้อยน่ารักน่าเอ็นดูในอ้อมแขนของคุณพ่อเสก

กับคุณแม่แซนวิชและข้อความที่ระบุว่า
ขอแนะนำน้องลียองเด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมาย
เก้ากรกฎาคมปีรกาลูกชายคนล่าสุดของเฮียเองจ้า
ลูกคุณแซนวิชประพาดา งานนี้แม้จะทำเอาแฟนคลับงงไม่ใช่น้อย
แต่ก็มีคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะนะคะ
ก็แซวว่าอ๋อสิบสี่อีกครั้งมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นะคะตามเพลงของพี่เลย
แต่จะว่าไปก็ไม่ใช่แฟนคลับนะคะคุณผู้ชม
นักข่าวอย่างเราเองเนี่ยก็งงเหมือนกันนะ
ซุ่มเงียบมากก็เลยยกหูโทรหาเลขาส่วนตัวกันไปเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้ความว่าตอนนี้พี่เสกขอพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวอย่างแน่นอน
แต่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเรื่องพี่เสกแถลงข่าวพักไว้ก็ได้
ที่พี่เสกจะแถลงข่าวด้านอดีตภรรยาอย่างคุณการวิพากร
ก็ขอตั้งโต๊ะแถลงก่อนในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเธอถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
ก็เลยจะพูดซะทีเดียวเลยนะคะ

ประกาศว่าใครเนี่ยอยากจะมาฟังการแถลงข่าวบ้าง
ให้ลงทะเบียนเดี๋ยวเธอจะรวบรวมรายชื่อ
พร้อมกับจองสถานที่ว่าจะมีสื่อมวลชนมากันกี่คน
แต่ดิฉันเชื่อนะว่าสื่อมวลชนหลายสำนักให้ความสนใจกันอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเรามาอัปเดตกันนะคะคุณผู้ชม
ว่าทางอดีตภรรยาอย่างคุณการวิพากรเธอมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะว่าตัวเธอเองก็ถูกถามถ่ายไปเยอะเหมือนกันนะคะ
นะคะเออเนี่ยมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
พี่ทรงพี่เสกมีลูกอะไรไปแล้วทำไมจะต้องมาถามพี่กงพี่การโทรกันถามสายหูไหม้เลย
แต่ถ้าใครจะไปพี่สื่อมวลชนก็อินบล็อกไปหาพี่การหน่อยละ
ธรรมดาอยู่แล้วที่เขาจะต้องมีการสอบถาม
เพราะว่าคุณการวิพากรเนี่ยเขาก็เคยมีภาพ
หลังจากที่คุณเสกเปิดตัวว่าคบกับคุณแซนวิชถูกไหม
มันก็มีภาพของคุณการกับคุณเสกร่วมเฟรมกันอยู่สองสามครั้ง
หลายคนก็อาจจะงงขนาดเราเป็นนักข่าว
เรายังงงเลยอย่างน้อยยังไม่ได้จากพี่เสกก็เอาจากพี่การก่อนแล้วกัน
นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเก็บมา
ช่วงบ่ายติดตามในบันเทิงไทยรัฐ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้รู้กันอย่างแน่นอน
ห้ามพลาดทั้งประการทั้งปวงนะคะเอาไปต่อ